มาแล้วค่ะจอยอยห้าว
ซิ่งแช่ขวาบนมอเตอร์เวย์

ไม่รู้ว่าตั้งใจหรือว่าหลงทางนะคะ
จะพูดว่าเอาที่บายใจก็พูดได้ไม่เต็มปาก
พูดคำนี้ดีกว่าอย่าหาทำแบบนี้ค่ะ
สี่ ขอไข่สอเสือ แปดสี่หนึ่งแปดกรุงเทพมหานคร
แช่ขวายาวมาเลยมอเตอร์เวย์

อ้าวยาวไปลูกพี่

ใช่
ถ้าไม่ออกตรงนี้ก็ไม่ออกแล้วนะ

คือตอนแรกเนี่ยเราตั้งข้อสังเกตว่าหลง

ถ้าเกิดหลงจริงเนี่ยแล้วก็รู้ว่าตรงนี้เป็นมอเตอร์เวย์เนี่ย

แช่ขวาแล้วก็วิ่งยาวแบบนี้นะคะ

ส่งคลิปนี้ไปให้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
แคปชั่นบอกเล่าเรื่องราวคร่าว

ตอนแรกวิ่งขวาสุดยาวมาเลยอันตรายนะครับ
อย่าหาทำรถใหญ่จะชนเอาซึ่งก็จริง
เหตุเกิดมอเตอร์เวย์ขาออกค่ะ
ดูจากป้ายจะบางประกงแล้วนะดูป้ายนี้ดิ
ถ้าเลี้ยวซ้ายวนซ้ายมันลงลาดกระบังนึกออกป่ะปุ้ย

แล้วก็ไปตรงไปเนี่ยฉะเชิงเซาแล้วมันจะบางประกงแล้ว เออ ค่ะ

ตั้งข้อสังเกตเหมือนกับเจ้าของคลิปเลย
เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดที่มอเตอร์เวย์ขาออก
ก่อนด่านเก็บเงินลาดกระบัง
เพราะมีรถบีบแตร่เตือนหลายคันก็ไม่หลบและไม่หยุด

อันนี้ข้อมูลเบื้องต้นจากเพจนะคุณผู้ชม

คุณต้องเลือกโหมดคือเลี่ยงทางด่วนหรือไม่
ก็ต้องตั้งค่าว่ารถของคุณเป็นรถจักรยานยนต์
แต่บางคนบอกว่าคือดูออกเลยว่าตั้งใจ
เพราะจากภาพจะเห็นเหมือนที่พี่เบิร์ตตั้งข้อสังเกต
มีทางออกถนนลาดกระบังแต่ว่ารถมอเตอร์ไซคันนี้ก็ไม่ออก
เห็นไหมคะแล้วก็ขับแช่ขวา
หลายคันก็บีบแตร่เตือนแล้วด้วย
อย่าไปหาทำนะคะเพราะพฤติกรรมแบบนี้
ผิดกฎหมายเต็มเลยแล้วถ้าเกิดว่ารถชนเอาคันอื่น